คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของการแกล้งกันหน่อยนะเพื่อนกันแกล้งกันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาแหละเราเข้าใจนะคะ
แต่ว่าอยากจะให้ไปดูการแกล้งกันของเพื่อนกลุ่มนี้กันหน่อยคุณผู้ชมบอกได้เลยนะคะว่าคนที่โดนแกล้งจำค่ะจำแน่นอน

จำนะเนี่ยอย่างนี้คราวหลังไม่ไปเล่นด้วยแล้ว

มันแบบ จั่วลม
บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่วันหลังลองเล่นก่อนบ้างเถอะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นไง
กันได้นะแต่ก็ดูด้วยว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า